ต้นกันด้วยเหตุนี้กันก่อนนะครับที่บุรีรำครับ
คือตำรวจเข้าไปล้อมจับกลุ่มผู้ชายคนหนึ่ง
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหเพี้ยนหรือเปล่าคุ้มคลั่งหรือเปล่านะฮะ
ตอนที่ตำรวจเข้าไปล้อมจับกลุ่มปรากฏว่าผู้ชายคนนี้
ใช้ก้อนอิดปลาใส่ตำรวจ
ตำรวจได้รับบาดเจ็บเลยล่ะฮะให้ไปดูเหตุการณ์กันนะครับ
นี่แหละครับพอตำรวจควบคุมตัวได้ขึ้นรถของสายตรวจแล้วนะคุณ
เขาก็ทำท่าทำทางแบบที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ต้องเซ็นเซอร์ไว้
เพราะว่าเขาชูนิ้วแจกกล้วยเนี่ยนะฮะ

ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะฮะว่ามีผู้ชายไม่สวมเสื้อ
กางเกงขาสั้นนะครับแล้วก็เดินขอเงินชาวบ้านอยู่แถวนั้น
ใครไม่ให้เนี่ยเขาก็เหมือนมีทีท่าจะทำร้ายร่างกายนะ
แล้วก็ไปทุบทำลายข้าวของอยู่แถวนั้นแหละฮะ
ชาวบ้านชาวช่องเขากลัวก็เลยแจ้งตำรวจนะครับ
และทีนี้ตำรวจมาถึงก็ล้อมก่อนแล้วจะพูดคุยเจรจานะครับ
ตำรวจบอกว่าอยากกินอะไรเดี๋ยวจะไปซื้อให้นะฮะ
ผู้ชายคนนี้ไม่พูดอะไรนะแต่สยะยิ้มคุณ

ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปโรงพยาบาลนะ
ไปตรวจเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ
ปรากฏว่าเขาก็ชูนิ้วกลางใส่ตำรวจแล้วก็นักข่าว
แล้วก็พูดว่าขอบคุณครับสั้นแค่นั้น

ก่อนหน้านี้ก็เดินขอเงินชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองบุรีรำ
ใครไม่ให้เขาก็ใช้ก้อนหินปลาใส่
แล้วก็ถ้าเดินผ่านรถของชาวบ้านนะ

จนตำรวจก็ได้รับบาดเจ็บ

ดาบตำรวจปียพงศ์บุญพันธ์อายุ สามสิบแปด ปี
เป็นดาบตำรวจสพบ้านกรวดที่รับบาดเจ็บนิ้วนางข้างขวา
เปิดเผยบอกว่าช่วงที่ขับรถพาน้องสาวมาทำฟันที่คลินิกแห่งหนึ่ง

มีแม่ของหลานวัยสี่ขวบแล้วก็ห้าขวบนั่งมาด้วยนะครับ
ขณะที่กำลังรอน้องสาวทำฟัน
ตัวของดาบเองพร้อมกับแฟนแล้วก็แม่และหลาน

โอ้โหเจอกับตัวเอง
คือจู่ผู้ชายคนนี้ฮะเดินมาเคาะรถ
บอกว่าพี่ขอเงินหน่อยร้อยบาทเนี่ยโอ้โหขอตั้งร้อยนะคุณนะ

ช่วงนี้หาเงินลำบากจะตายนะครับ
ทีนี้ผู้ชายคนนั้นบอกอ้าวงั้นขอยี่สิบบาทพอ
ทีนี้ดาบตำรวจก็บอกไม่ได้ไม่ให้นะฮะ

เขาใช้มือทุบรถอย่างแรงหลายครั้ง

ดาบตำรวจบอกโอ้โหผมไม่ได้ปฏิบัติภารกิจอะไรเลย
ผมมาส่งคนในครอบครัวมาทำฟันแค่นั้นเองนะครับ

เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เปิดประตูเดินลงไป

ผู้ชายคนดังกล่าวเนี่ยคุณหยิบก้อนอิดนะ ปลาใส่ทันที
โดนนิ้วของดาบตำรวจนิ้วนางเลือดไหลเลยนะครับ
แล้วก้อนอิดก็กระเด็นไปโดนรถจนเป็นรอย
จากนั้นผู้ชายคนนี้ก็ยังเดินไปขอเงินที่ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า
พอไม่ได้ก็คว่างปลาใส่พนักงานคว่างปลาสิ่งของใส่พนักงาน
แล้วก็หยิบเตารีดในร้านโยนออกไปกลางถนนด้วย
นี่พี่เขาก็ตกใจเหมือนกันนะฮะ
และพอผู้ชายคนนั้นเดินไปเจอแม่ค้าร้านขายกล้วยปิ้ง
ก็ไปแย่งเอากันไกลนะคุณนะแล้วก็วิ่งหลบหนีเข้าป่า
ทีนี้ก็เหมือนมีอาวุธไงคุณมีกันไกลอยู่ในมือฮะ
เห็นท่าไม่ดีแล้วก็เลยแจ้งเพื่อนตำรวจ

ครั้งนะครับ โดยพนักงานร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะคือคุณนิรุตใหญ่เลิศเนี่ยก็บอกว่าชายคนนี้
อบเดินมาขอเงินที่ร้าน ไม่ใช่ร้านผมร้านเดียวนะ ร้านอื่นๆก็โดนนะครับบางบางทีเนี่ยคนในร้านก็ให้เงินบ้าง ไม่ให้บ้าง เมื่อวานเนี่ยเดินมาขอ
แต่ทีนี้ไม่มีใครในร้านให้เงินเขาก็เลยโมโหฮะ
แล้วก็เดินไปหยิบเตารีดที่วางขายในร้าน

แล้วก็ผมก็เพิ่งทราบว่าตำรวจโดนกับตัว
ตำรวจก็มาแล้วก็จับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ไว้นะครับ
ทีนี้คนขายร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าบอก
ลอตเตอรี่ผมเอาไงดีจะเรียกร้องความเสียหายยังไง
แต่ว่าจับไปก็ดีตำรวจจะได้นำตัวไป
เขาเรียกว่าไปบำบัดก็ได้เนอะนะครับ
จะได้ไม่ออกอลวาดแถวนี้อีกทำให้ชาวบ้านภาวะอีกนะครับ